คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ฮะ
ใครที่จะเดินทางไปตามสถานที่ต่างแล้วรู้สึกว่ามันไปไม่ถูก
ก็ต้องหาสิ่งที่จะมาชี้แนะมาแนะนำมาให้ข้อมูลตอบเราได้นะครับ
ต้องเข้าไปหาข้อมูลที่ป้ายบอกข้อมูลที่ติดอยู่ตามป้ายรถเมย์
แต่มีป้ายอยู่หนึ่งที่ออกจะดูแปลกสักหน่อย
น่าเชื่อถือหรือเปล่าก็ไม่รู้

และจะหาสถานที่ที่เราจะไปเจอหรือไม่

นี่ฮะป้ายอะไรก็ไม่รู้ฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็เป็นภาพของคนคนหนึ่งที่เขากำลังดูข้อมูล
ที่อยู่บนป้ายบอกเส้นทางการเดินรถเมษายต่าง
เอาจริงคุณสืบสกุลถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย

เออแล้วเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านมันก็จะต้องดูแบบนี้
อืมนะฮะก็จะต้องดูว่ามีรถเมษายไหนบ้างนะ
จะผ่านเส้นนี้รถเมษายไหนจะไปไหน
แต่ทำไมชีวิตถึงต้องลำบากขนาดนี้นะฮะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่บริเวณเกาะรัตนโกศิลป์
ไปพบไปเจอป้ายของจริงนะ
อยู่บริเวณจุดขึ้นรถเมท่าช้าง

โดยป้ายดังกล่าวนี้มีขนาดความสูง สอง เมตร
ด้านหน้ามีข้อมูลแผนที่เกาะรัตนโกศิลป
และเส้นทางเดินรถเมษายต่างกว่า สามสิบ สาย
แล้วตัวมันเล็กกระติ๊ดเดียวนะ
แทบจะมองไม่เห็นหรือเอาแว่นขยาย มาส่อง
ส่วนด้านหลังเป็นข้อมูลเส้นทางของรถเมษายต่างเช่นกันนะครับ
โดยมีข้อความตั้งแต่บนสุดถึงล่างสุดของป้าย
เกือบติดกับพื้นฟุตบาทเลยนะฮะ

เห็นไปว่ามีขนาดเล็กเหลือเกินนะครับ
ทีมข่าวสังเกตว่าคนที่มาดูป้ายบอกเส้นทางเดินรถเมย์เนี่ย
แต่ละคนต้องใช้เวลาอยู่กับป้ายนี้นานพอสมควร
เพ่งสายตามองแล้วก็ทำหน้าตาสงสัย
อ่านไม่ออกบ้างล่ะหรือว่างงบ้างล่ะ
รายละเอียดข้อมูลเยอะจังเลย
บางคนต้องนั่งยองก้มตัวลงไปดูด้วยความยากลำบากเลยครับ
ผู้สื่อข่าวสอบถามหนึ่งในผู้ใช้บริการรถเมย์

พี่พรพฤษเขาบอกว่าเดินทางมาจากพัทยา
กำลังจะเดินทางต่อไปเอกมัยเพื่อขึ้นรถกลับพัทยา
แต่ไม่รู้ว่าต้องขึ้นรถเมษายอะไรจากตรงนี้เนี่ยนะ
จึงต้องมาดูป้ายที่ติดไว้
แต่ดูตั้งนานก็ยังไม่รู้ว่าผมจะไปสายไหนดี
เพราะว่าดูยากเหลือเกินฮะตัวหนังสือเล็กมากเลยนะฮะ
ต้องไล่ดูตั้งแต่บนสุดไปจนถึงล่างสุด
ดูไม่รู้แล้วและสิ่งที่สำคัญคือปวดตา
นี่เห็นไหมคือช่างภาพพยายามที่จะซูมเข้าไป
แล้วก็กว่าจะปรับโฟกัสได้คุณผู้ชม
ยังซูมยากเลยนี่อ่านว่าอะไรเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ยากฮะนี่กรมการรักษาดินแดนวัดโพนะครับแต่ตัวเล็กเหลือเกินนะฮะ
ไปฟังเสียงพี่พรพฤษซึ่งเป็นผู้ใช้บริการรถเมย

ก็ดูหาดูว่าจะไปเอกมัยท่าไหนจะไปรถเบอร์อะไร
มันก็เลยลำบากมากลำบาก มันยาก
ยากมันมองไม่รู้ด้วยอะ
มันงงมากตัวมันเล็กตัวเล็กก็อ่านยากแล้วอะ
สายไปสายมาเราไม่รู้ว่ามันจะไปอันไหนจะมาอันไหนเลย
อ่านก็อ่านยากตัวก็เล็กดูยากมาก
แล้วเราจะไปขึ้นรถเนี่ยมันยากยิ่งคนแก่ยิ่งไปลำบากนะเนี่ย
ขนาดเราตาดียังดูไม่ออกเลย
เพ่งมากก้มปวดหัวเลย แดดก็ร้อนก้มมันปวดหัวเลย
ฝรั่งก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เนี่ยมีแต่ภาษาไทยเนี่ย

แล้วเขาไม่ได้บอกว่าขาไปขามาใช่ไหม

คิดดูสิคนไทยเองยังบอกว่าโอ้โหดูเองยังไม่รู้เรื่องเลย
แล้วฝรั่งมังค่าเขามาเขาจะรู้เรื่องไหมเนี่ยนะฮะ
ขณะที่คนที่ขายของอยู่แถวนั้นนะครับคือคุณพี่วรพฤษเสิร์ฟกลิ่นบอกว่า
ก็จะพบเห็นนะว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ย
จดจ้องป้ายนี้อยู่นานพอสมควร
เห็นยืนดูเห็นเพ่งมองอยู่สักพัก
ก่อนที่จะเดินมาสอบถามเขาว่าถ้าจะไปสถานที่ตรงนี้จะไปยังไง

ถามคนแถวนี้ดีกว่าว่าจะไปยังไงนะฮะ
เพราะว่าดูไม่รู้เรื่องมีรถเมย์อยู่ตั้งหลายสายนะครับ
ซึ่งข้อมูลของรถเมย์บางสายที่นำมาติดไว้เนี่ย
ตอนนี้บางสายเขายกเลิกการวิ่งผ่านเส้นนี้แล้ว
แต่ว่าป้ายที่แสดงข้อความมันไม่อัปเดตครับ
แล้วก็ตัวหนังสือก็มีขนาดเล็กจริงฮะ

ก็มาถามเราว่าไปสายไหนอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วหนังสือตัวมันเล็กคนอายุสูงเขาก็ดูไม่เห็นนะครับ
รถทุกสายที่เอาเข้ามาติดตรงเนี้ยมันได้ผ่านตรงนี้ไหม ไม่ไม่

มีบางสายที่ผ่านบางสายก็ไม่มาครับเส้นนี้

ผู้สูงอายุหน่อยก็ดูไม่เห็นดูไม่รู้แล้วครับว่าเป็นยังไง
เพราะสายตาคนเริ่มอายุมากขึ้น
ก็มองไม่เห็นว่าสือตัวเล็กก็จะอ่านไม่ออก

เออนะครับก็ฝากหน่วยงานนะครับ
ในการที่จะปรับปรุงแก้ไขป้ายนี้ให้เห็นชัดขึ้นนะครับ
แต่ว่าจริงหน่วยงานเขาอาจจะหวังดีไงคุณ

ขนาดแนวนอนบางคนยังอ่านยากเลยนี่แนวเอียง
ใครจะอ่านรู้เรื่องล่ะคะ
คนสายตาสั้นหมดสิทธิ์เลยนะครับ
ดิฉันดูมองไม่เห็นเลยตาไม่ค่อยจะดีค่ะ ครับ